มากันที่ข่าวของลูกสาวพี่แจ๊กกะรี
ลูกสาวของบันเทิงไทยรัฐหลายคน

แล้วสวยปังจริงพักหลังนี่ขึ้นแท่น
มีแต่น้องนี่แหละผลิตภัณฑ์เยอะมากนะคะ

สาวน้อยคนเก่งของเราก็เตรียมตอกย้ำความฮอตกับซิงเกิลต่อมา
เสียงหัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับนะคะ

หนูตั้งใจเรียนมากพี่สูตรออนไลน์ไม่ทิ้งแน่นอน
ค่าเทอมมันแพงไม่อยากเสียโอกาสตรงนี้นะคะ
แล้วด้วยความที่น้องเอลลี่เป็นเด็กใสนะคะ
บางทีนะยังไม่ค่อยเก็ตสับ
สับของพี่สาวสองพี่แฟนคลับอะไรอย่างนี้นะคะ
โดยเฉพาะพี่ช่างแต่งนงแต่งหน้าสไตลิต
สอนคำศัพท์เก๋แปลกไม่คุ้นหูมาด้วย

ฉ่ำปั๊วอาจจะแบบฉ่ำมาแล้วก็ปั๊วปัง

บังกะละมังหม้อ นี่แหละค่ะการที่ได้อยู่ในวงการ

แล้วต้องเรียนล่ะคะยังเรียนอยู่ไหมคะ

เรียนค่ะก็ยังเรียนออนไลน์ที่ Berklee อยู่ค่ะ

การบ้านเริ่มเยอะหนูสู้
สู้เพราะอะไรคะจะได้กินของอร่อยหรือว่า
จะได้แบบ สู้ไม่ได้กลับไปนอน งานหนักแค่ไหนก็ลุยเต็มที่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องเอลลี่ด้วยจะได้สวยปัวปังกระมังหม้อค่ะ